เกิดเรื่องฮานั่นเองนะคะนี่
อย่าปล่อยลูกเอาไว้คนเดียวนะโดยเฉพาะน้องออร์เกรสนี่แหละค่ะ
ปล่อยปุ๊บมีเรื่องให้ฮาปั๊บเลยดูสิคะ
เต็มตรงเต็มตัวไปหมดค่ะวีรกรรมใหม่ล่าสุดของน้องออเกรสนะคะ
เตือนไว้แล้วนะว่าอย่าละสายตาจากน้องออร์เกรสเด็ดขาด
ผลเป็นไงนี่เป็นไง
สร้างสรรค์ผลงานศิลปะบนเรือนร่างเออนี่เขาใช้ปากกาเมจิกสีน้ำเงินสีแดง
วาดรูปแบบเต็มตัวเลยค่ะมีวาดแบบอุ้ยลายน่ารักด้วยนะ

ไม่น่าจะใช่ฝีมือออร์เกรสคนเดียวแน่
ลบยากนะไอ้ปากกาแบบนี้คุณเชอรี่ ใช่แล้วคือ
รูปอยู่ตามแขนตามขาด้านหลังเนี่ยออร์เกสเขียนเองไม่ได้นะ
ลำพังออร์เกรสอย่างที่บอกไปไม่น่าจะเขียนเองคนเดียวได้
จะต้องมีพี่คนอื่นร่วมด้วยช่วยกันแน่นอนนะคะ
เพราะว่าสีที่ใช้อยู่คุณเห็นไหม
ไอ้ปากกาไว้บอร์ดเนี่ยมันล้างยาก มันล้างยากจริงๆนะ
บางคนบอกว่าโอ้โหพี่ล้างเป็นวันเลยนะ

มันต้องเอาอะไรไปล้างมันถึงจะออกหมดขนาดนั้น